สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนยังคงตกลงมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ
โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ไปจนถึงเดือนหน้าค่ะคุณผู้ชม
เราไปตรวจสอบแผนที่อากาศนะคะเราจะเห็นว่ายังคงมีร่องฝนค่ะ
ถ้าเห็นเส้นสีแดงพาดผ่านแบบนี้แน่นอนค่ะประเทศไทยของเรายังคงมีฝน
บวกกับในช่วงนี้ค่ะมีลมหนาวจากจีนค่ะแผลลงมาดันร่องฝนนี้นะคะ
ให้คล้อยต่ำลงมาบวกกับในระยะนี้ประเทศไทยของเรายังคงมีมรสุม
ฝนประจำฤดูพัดเข้าปกคลุมค่ะคุณผู้ชม
สองลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังคงต้องระวังกันอยู่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนหน้าค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นทั้งสองฝั่งค่ะยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักนะคะ
ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกหนักบริเวณนั้นจะมีคลื่นสูงสองเมตร
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกซ้ำซาก
อย่าลืมยกของขึ้นที่สูงกันเรียบร้อยค่ะ